ไปดูกันที่ชีวิตดีอย่างสาวมิ้นท์ชาลิดากันบ้าง

วันเกิดของคุณนะฮะใครหลายคนก็อยากจะมีคนรักรอบตัว
สาวมิ้นท์ชาลิดาก็มีเหมือนกัน

ฝ่ามรสุมข่าวมาได้อย่างสุดสตรอง
ตอนนี้ชีวิตของนางเอกสาวหน้าหวานมิ้นท์ชาลิดาค่ะ
ดูจะกลับมารุ่งแล้วก็เลิศชัดสวยเลยนะคะ
เฉพาะเรื่องของหัวใจกับหนุ่มไฮโซคนเดิมคนสนิท
คุณภูผาเตชนรงค์นั่นเองนะคะนับว่าความสัมพันธ์แต่ละวันตอนนี้เนี่ย
อยู่ในสายตาผู้ใหญ่นะไม่ว่าทำอะไรผู้ใหญ่ดูแลอยู่

ก็ดูจะพัฒนาขึ้นกันเรื่อยค่ะ
ล่าสุดฝ่ายชายหอบเค้กมาร่วมฉลองวันเกิดสาวมิ้น

ในวันเกิดเขาเนี่ยเขาจัดขึ้นล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคม
แต่จริงแล้ววันเกิดเขาวันนี้วันที่แปดเนี่ย

แล้วก็พรั่งพร้อมไปด้วยสมาชิกในครอบครัว
เท่านั้นไม่พอค่ะวันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวาน
วันเกิดตัวเองสาวมิ้นก็ได้จัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่
มูลค่าเฉียดห้าสิบล้านบาทนะครับ

ทุ่มงบสร้างมาเป็นของขวัญให้กับครอบครัว
นี่คือวันเกิดตัวเองแต่ให้ของขวัญครอบครัวไปด้วยนะคะ
ก็ยังคงเห็นชมหน้าหล่อของหนุ่มภูผา

ถ้าเงาหล่อขนาดนี้ฉันก็อยากมีบ้างเนอะ

เอาพี่ชายมาด้วยแล้วก็พี่สะพ้ายคนสวย

รวมไปถึงน้องปีใหม่ลูกสาวมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย

สะพ้ายเล็ก เตรียมเตรียมแต่ว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่

ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยืนยันไม่มั่นใจในความสัมพันธ์